คุณผู้ชมแพ้กุ้งไหมครับน้องมิ้นแพ้กุ้งไหม ไม่
ค่ะนะฮะใครที่แพ้กุ้งบอกหน่อยได้ไหม
ว่าเวลาไปกินข้าวนอกบ้านคุณมีวิธีป้องกันตัวเองอย่างไร
นะครับจากการแพ้กุ้งเพราะว่าคุณก็ไม่รู้ว่า
อาหารเหล่านั้นเนี่ยมันปรัสจากกุ้งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
อย่างสามีภรรยาคู่นี้นะครับไปรับประทานอาหารบุฟเฟ่
ที่โรงแรมย่านทองหล่อปรากฏว่าไปกินสลัด
ไปกินสลัดนะครับก็ไม่มีป้ายระบุเมนูเอาไว้
นะฮะปรากฏว่ากินเข้าไปแพ้หนักเลย
ค่ะ แพ้หนักถึงขั้นส่งโรงพยาบาลเลยครับ
โพสต์เรื่องนี้บอกว่า วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะ
เป็นสามีภรรยากันไปรับประทานอาหารบุฟเฟ่
โรงแรมย่านทองหล่อซึ่งปกติเธอเป็นคนแพ้กุ้งอย่างรุนแรง
แล้วก็ไปรับประทานเมนูสลัด ไม่รู้ว่ามีกุ้งผสมอยู่ครับ

พนักงานก็ยืนยันบอกว่าไม่มีกุ้ง

พอกินเข้าไปครับเธอเกิดอาการแพ้
จนต้องหามส่งโรงพยาบาลอะ ล่าสุดครับ
คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวนะฮะไทยรัฐทีวีเนี่ย
ไปพบกับนายเอนามสมมุติครับสามีของผู้เสียหายเล่าบอกว่า
วันนั้นเขากับภรรยาเนี่ยไปรับประทานอาหารที่โรงแรมแห่งนี้

คือ สองพัน กว่าบาทนี้เนี่ยกินได้ทุกเมนู
หลังจากภรรยากินสลัดเข้าไปคำแรกกลับเคี้ยวเข้าไป
ก็ยังไม่ยังไม่ชัดยังไม่ชัด พอคำที่สองเท่านั้นแหละคุณครับ
เหมือนกัดไปโดนกุ้ง เนื้อกุ้งมันมาจากไหนไม่รู้
โอ้โหคำนั้นปั๊บแพ้รุนแรงเลยหายใจติดขัดปากตัวบวมเลย
ผื่นขึ้นตามลำตัวเลย โรงแรมนะครับ
เรียกรถพยาบาลส่งรักษาอย่างเร่งด่วนเลยฮะ ก็คือในห้องอาหารนั้นก็คือคุณจะบุฟเฟ่ธรรมดาเหมือนคุณจ่ายแล้วคุณก็ตัก
ได้ไม่อั้นอย่างเงี้ยถูกไหมครับ เอ่อสองคนอยู่ประมาณสักสองพันหกได้มั้งเท่าที่จอยใช้ใช่ อะพันกว่าบาทแล้วกัน ใช่ใช่ ใช่ใช่แต่ว่า อย่างที่บอกก็คือกินสองคำก็คือวันนั้นทั้งวันก็คือไม่ได้ครับ ราคาเท่าไหร่ครับพี่ครับวันนั้น สองพันหกตกคนหนึ่งประมาณ พันกว่าบาทก็คือกินได้ทุกอย่างใน โรงแรม อืม
กินอะไรละเพราะว่ามันจบเลยตรงนั้น อืมปกติเขาเขากำหนดเวลาไหมพี่ว่าต้องกินกี่โมงถึงกี่โมงอืม ผมผม ไม่แน่ใจจริงๆเพราะว่า เราเราเพิ่งเริ่มกินไปสอง

พอกินปุ๊บนี่คือแบบไม่ต้องไม่ต้องรอให้นาฬิกาเดินเลยคือทันทีเลยครับ
แต่มันจะค่อยรุนแรงขึ้นนะคือไม่ใช่ว่ากินปุ๊บแล้วรุนแรงเลยทันที
มันจะแบบค่อยเพิ่มความระดับความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ยิ่ง
ยิ่งอยู่นานโดยที่เราไม่ได้รับการรักษา
มันก็จะมีอาการแบบมากขึ้นเรื่อยผืนก็เริ่มขึ้นตามตัว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะปากพี่บวมแบบเกือบติดจมูกแล้วอะ
ใช่ค่ะแล้วก็นั่งอาเจียนอยู่ที่โรงแรมนั่นแหละ
แต่ว่าคือเขาเอารถเข็นมารับเราให้ออกจากห้องอาหารไปอีกโซนนึง
ตรงใกล้ประตูเพื่อว่ารอรถโรงพยาบาลมารับ
ตอนที่ขึ้นรถโรงพยาบาลเนี่ยก็คืออย่างที่อย่างที่อย่างที่แฟนพี่บอกว่า
ก็มีการฉีดยาเพื่อป้องกันแบบว่าไม่ให้ความดันตกหรืออะไร
เพราะตอนนั้นก็คือเราสื่อสารกับหมอไม่ได้เราพูดไม่ได้
เราได้แต่แบบเหมือนไอขึ้นมานิดนึงเพราะว่ามันได้แค่นั้นจริงจริงอะ
เราไม่มีแรงแล้วแล้วทีนี้ก็คือคุณหมอก็ทำการฉีดยา
แล้วก็จนไปถึงห้องฉุกเฉินใช่แล้วก็คุณหมอก็รักษาด้วยการฉีดยา
อันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าหมอฉีดยาอะไรบ้างก็เดี๋ยวดูในในบัตร
ใช่แล้วก็เหมือนแบบพอฉีดเราก็รู้สึกว่าเรามันทำให้เราน็อกอะ
คือไอ้ภาพต้นเหตุก่อนหน้านี้ที่มีวงแดงวงแดงเนี่ย
คือ ทางผู้เสียหายก็พยายามจะบอกว่าเนี่ยไอ้ข้างบนอะ มันเป็น อะไรนะ
เนี่ยครับแต่ไอ้ข้างล่างเนี่ยป้ายมีไหม
มันไม่มีป้ายบอกว่าอันนี้คือสลัดอะไร
เออผมก็ดูไม่ออกว่าในนั้นมันมีกุ้งหรือเปล่าไอ้จานนี้จานใหญ่ข้างหน้าเนี่ย
กำลังดูหน้าตามันก็บอกไม่ถูกว่ามีหรือไม่มี
เออนะครับผู้เสียหายระบุว่าช่วงที่อยู่โรงพยาบาลนะครับ
ไม่มีใครของโรงแรมติดต่อมาที่โรงพยาบาลเลย
มีเพียงการส่งข้อความทางไลน์มาเพื่อถามความคืบหน้าตามมารยาทเท่านั้น
ผู้เสียหายบอกแบบนี้นะแล้วก็ประกันของโรงพยาบาลบอกว่า
ไม่รับผิดชอบนะครับโดยให้ผลสามข้อผ่านทางอีเมลแบบนี้คุณผู้ชม
โรงแรมได้จัดวางอาหารแยกประเภทของอาหารทะเลออกไปชัดเจนแล้ว
อาหารที่ให้บริการไม่เฉพาะเจาะจงจึงไม่สามารถทราบได้ว่า
แขกท่านใดรับประทานอาหารชนิดใดได้หรือไม่
การวางป้ายเพื่อบอกประเภทของอาหารไม่มีข้อกฎหมายกำหนดเฉพาะ
ว่าต้องแจ้งให้ทราบว่าอาหารปรุงสุกแบบไหนนะครับ
แล้วก็ท้ายอีเมลระบุด้วยว่าให้ความคุ้มครองแก่ผู้เสียหายได้
เพาะค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นในอนาคตส่วนค่าขาดรายได้
ค่าจ้างพี่เลี้ยงเด็กในระหว่างเจ็บป่วยกรมธรรม์ไม่คุ้มครองครับ
ด้านนางสาวบีผู้เสียหายนะครับคนที่แพ้กุ้งเนี่ยนะฮะ
เธอบอกว่าไม่ได้ต้องการเลยจ้ะไม่ได้ต้องการค่าขาดรายได้
แต่เธอต้องการให้ทางโรงแรมรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล
รวมตอนนี้เป็นเงินประมาณสามหมื่นบาท
เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องมาผ่านไปครึ่งเดือนแล้วนะครับ
ยังไม่ได้รับคำชี้แจงจากโรงแรม
ผู้สื่อข่าวโทรศัพท์ไปติดต่อที่ผู้จัดการโรงแรมนี้นะครับ
จะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก็ให้ข้อมูลว่าทางโรงแรมไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
และจะรับผิดชอบช่วยเหลือผู้เสียหาย
แต่ขณะนี้ยังอยู่ในกระบวนการของการสอบสวนพนักงาน
เพื่อหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วเดี๋ยวชัดเจนแล้วจะมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง
ขณะที่นายแพทย์ธนาขำยังนะครับหรือหมอจ้ำ
เป็นคุณหมอเวชศาสตร์ฉุกเฉินโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าบอกว่า
คนที่มีอาการแพ้กุ้งเนี่ยมีอาการผ่านสี่ระบบระบบหาย
ระบบผิวหนังก่อนระบบทางเดินหายใจ
ระบบทางเดินอาหารระบบหลอดเลือดและหัวใจ
ซึ่งหากไปโรงพยาบาลช้านะถึงตายครับ

ถ้าเรามียาพวกแก้แพ้ยาลดน้ำมูก

เดียวผื่นขึ้นทั้งตัว หรืออาจจะมีอาการหน้าบวมตาบวมหูบวมเยอะมาก
รวมถึงมีอาการเหนื่อยแน่นหน้าอก
สังเกตง่ายๆครับแน่นหน้าอกก็คือ
เราจะมีอาการเหนื่อยแม้ขณะนั่งเฉยๆนะครับคือไม่ได้ออกแรงอะไรเลย
บางคนแค่พูดเนี่ยพูดตะกุกตะกักแล้วเพราะว่าเหนื่อยเยอะ
นี่ครับคุณผู้ชมบอกว่าถ้าเรารู้ว่าเราแพ้เราก็ควรจะดูแลตัวเองให้มาก

แต่ก็โรงแรมบอกไม่มีกุ้งไงเขาก็เลยกินไง
อันนี้ก็เดี๋ยวต้องดูล่ะค่ะ ว่า จะดำเนินการหรือจะอะไรยังไงแบบไหนได้บ้างนะคะ เออนะ ฮะ ครับ